ช่วงนี้ได้เวลามาอัปเดตเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็สภาวะตลาดทุนกันแล้ว
วันนี้พูดคุยกันกับครอบครัวบัวหลวงเช่นเคยเช่นเคยนะคะสองท่าน
คุณเสริมศักดิ์วงสิทธิโชคผู้อำนวยการส่วนงานค้าตราสารหนี้และหน่วยลงทุนหลักทรัพย์บัวหลวง
กับคุณสุดารัฐทิพยเทิดธนา
ในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยก็บวกตลอดหลังจากที่ตั้งแต่ต้นเดือนเนี่ยโอ้โหเราถูกถล่ม ขาย นะครับ ขายตลอดค่ะ
แล้วก็ปรับตัวลงก็ไม่ใช่เฉพาะบ้านเราบ้านเดียวนะครับก็มีทั่วโลกนะครับ
หลังจากที่ประเด็นที่ทั่วโลกจับตาก็คือในเรื่องอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ
ซึ่งเมื่อวานเองเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนว่าตัวเลขทางตัวเลขทางฝั่งสหรัฐอเมริกาอาจจะยังไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่นะครับ
ใจกันทั่วหน้าเลย กลับดีใจหุ้นขึ้นนะครับ
เพราะว่าดูเหมือนว่าดอกเบี้ยเอ๊ะยังไม่ได้รีบขึ้นเดือนกันยา
ฝั่งนักลงทุนสถาบันอย่างบรจบัวหลวงเนี่ยนะครับมองยังไงครับว่า
จังหวะนี้ถือว่าเป็นจังหวะที่จะลงทุนหรือว่าถ้าเราจะลงทุนเนี่ยเราจะทำอย่างไร
กลายเป็นว่าหุ้นมันลงมาเยอะมากเพราะว่าคนเนี่ยเริ่มมีความหวั่นไหวว่าหุ้นมันขึ้นมาเยอะ
จริงสิ้นสุดเมื่อวานเนี่ย

แต่ก่อนหน้านี้มันลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์ ละทุกคนก็เลยขายเอาไว้
แต่ถ้าถามในค่ายเราค่ายของบัวหลวงเนี่ย
กลาย เป็นว่าไอ้ช่วงหุ้นตกตก เจ็ดแปด วันนั่นน่ะซื้อมาตลอดทางครับอา

อาจจะว่าเอ๊ะทำไมสถาบันขายเขาก็มีเหตุผลของ
ใช่ค่ะแต่ในค่ายของเราเนี่ยเป็นโอกาส
แต่ว่าถ้าจะมาดูว่าเอ๊ะหุ้นตัวไหนนักลงทุนบางคนเนี่ย
เอ๊ะหุ้นตัวไหนเนี่ยลงเยอะต้องเตือนไว้เลยนะคะ
ไม่ใช่ว่าไอ้ลงเยอะเนี่ยมันจะกลับมาเท่าเดิมได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงอย่างที่เคยเรียนไว้ทุกสัปดาห์ว่า
ต้องทำการบ้านเก็บไว้คือช่วงที่หุ้นตกเนี่ย
ต้องตาเป็นมันเลยว่าไอ้หุ้นที่อยู่ในใจ
มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันกำลังจะลงจริงก็ได้
ไอ้ตัวที่ลงเยอะอาจจะมันถึงจังหวะที่ต้องลงนะ
ริงๆเพราะฉะนั้นมันเป็นโอกาสที่แบบว่าหาเรื่องขายพอดีครับ
แล้วหุ้นกลุ่มไหนครับที่ทางพี่หนิงดูแล้วดูตาเป็นมันแล้วว่าช่วงจังหวะนี้แหละ
เป็นจังหวะที่น่าที่จะลงทุนครับ
อันนี้นี่ที่บอกค่ะว่าจริงแล้วเวลาเราลงทุนเนี่ย
เราจะมีเทรนด์แบบว่าต่อเนื่องเป็นปี
แต่เทรนด์ยาวๆของเราก็มีที่เราเรียกกันแบบเล่นว่าเป็น megatrend อะไรบ้าง
ตอนนี้น้ำมันมันก็แบบว่าดูเหมือนกับว่ามันจะหมดโลกไปเรื่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็พูดถึงเรื่องพลังงานทดแทนอะไรพวกนี้ค่ะ
แล้วก็อะไรที่เกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่มาทำว่าอาจ ลดการใช้ลดลง
แล้วก็ใช้พลังงานไฟฟ้าลดลงหมายถึงว่าใช้ใช้น้ำมันลดลง
นโยบายการเมืองการเลือกตั้งของฝั่งอเมริกา
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเอามาหาเสียงก็จะมีผลกระทบบ้าง
ครับ อืมอันนี้ก็จะถือว่าเป็นเทรนด์ใหญ่ที่เรามองดูนะครับ
มีหนึ่งราคาต้องลงไปนะระดับหนึ่ง
อย่างน้อยสมมุติว่าราคามันผันผวนระหว่างทาง
ระหว่างทางไว้อุ่นใจว่าอ่าโอเคมีปันผลนะไม่ใช่ว่าลงไปแล้วซื้อลงไปปุ๊บ
ราคาลงแล้วไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนว่ามีว่าเฮ้ยหุ้นอาจจะไม่ได้ไปไหนไกล
แต่แน่นอนมีในเรื่องของเงินปันผลเข้ากระเป๋า

แล้วกลับมาถึงบ้านเราในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าการบริโภคอุปโภคบริโภคนี่ดูเหมือนดูดีขึ้น
ซึ่งตัวเลขก็ดูไม่น่าเกลียดนะคะ สามสี่เปอร์เซ็นต์ สามสี่เปอร์เซ็นต์บาง
บางค่ายก็บอกอะ สี่เปอร์เซ็นต์ บางค่ายบอกสามกว่า

ซึ่งถามว่าสามหรือสี่เปอร์เซ็นต์ตัวเลขหลักเดียวดูน้อยจริงไม่น้อยนะ

เป็น ใช่ขนาดซึ่งจริงแล้วอะแค่โตนิดนึงเนี่ย ขนาดนะ
ถ้าเราแบบว่าทำถูกทางก็คือกระตุ้นถูกทางเนี่ย
เศรษฐกิจมันก็จะหมุนไปได้ค่อนข้างดี อืมแล้วก
ในส่วนของหลายคนบอกว่าโอ้โหหุ้นไทยก็ลงทุนไปแล้ว
หุ้นนอกก็มีกองทุนให้ลง

ไหร่ฮะ คือถ้าเป็นกลุ่มอาเซียนเนี่ยเป็นอันดับเจ็ดของโลก
โอ้โหใหญ่ขนาดนั้นนะฮะ ใช่ จี ดี พี นี่ สองจุดสี่

ซึ่งจริงแล้วเนี่ยมันก็มีหลายประเทศ
และอีกอย่างหนึ่งเรายังได้ประโยชน์จากการที่มีประชากรอยู่ในกลุ่มอาเซียนเนี่ย

นำโดยก็อย่างพี่ อินโดนีเซีย ก็อันนั้นก็ เยอะเข้าไป อินโดโอ้ โหคนเต็ม
เพราะฉะนั้นคิดดูว่าทุกวันนี้เนี่ย
การกระตุ้นทางด้านแบบว่าทางด้านอื่นเนี่ยมันจะลำบาก

อายุเฉลี่ยของกลุ่มอาเซียนมันยังเด็กอะไรเลยนะคะ

จริงไม่นับไทยกับสิงคโปร์เนี่ยอาจจะแบบว่า สูงวัยนิดนึง อ่า
แต่ก็คือกลุ่มพวกนี้ก็คือหมายถึงว่าสามารถที่จะ
เวลาที่จะทำมาหาได้เยอะ
ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถามว่าลงทุนเราเลือกอะไร
จริงๆก็เลือกในกลุ่มนี้แหละแต่ไม่ใช่ทุกตัวว่าโปรยเงินไปหมดก็คือ
ไม่ใช่ว่ามาถึงเนี่ยคือวิ่งอยู่
หลังท้ายเลย จะเข้าเส้น ชัยยังมองไม่เห็น โอ้อย่างนั้นไม่ไหว

แล้วในตัวหุ้นตัวนั้นก็ต้องเป็นบริษัทชั้นนำในเซคเตอร์นั้น

อืมนะครับอันนี้ก็เป็นหลักเกณฑ์ง่ายนะครับ
ในการเลือกการลงทุนนะครับในช่วงที่ตลาดผันผวนนี้ขึ้นมา
ได้เห็นภาพนะครับสำหรับการลงทุนในช่วงที่ตลาดผันผวนอย่างนี้นะครับ
ก็ขอขอบพระคุณคุณมิ้นนะครับกลับไปที่ห้องส่งครับผม
ขอบคุณคุณเสริมศักดิ์แล้วก็คุณสุดารัฐด้วยนะคะ
อะได้เคล็ดลับกันไปแล้วก็ไปฝึกการลงทุนกันดีๆนะคะ